จะพาไปดูไอเดียในการแต่งรถกันหน่อย
แมนชาย แมนเขาชอบแต่งรถ
ลงแต่งรถนี่จะเป็นพวกล้อมงล้อแม็กซ์สปอยเลอร์
กระจังนงกระจังหน้ากระจังกลางกระจังล่างกระจังซ้ายกระจังขวา
พอแล้วพอแล้วมันมีหลายกระจังขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่ที่จะพาไปดูนี่เป็นสุดยอดของการแต่งรถจริงเลยนะ
อยู่ที่ไหนที่จังหวัดสงขลาไปดูหน้าค่าตาหน่อยว่าเป็นยังไงครับ

ถึงแล้ว มันเร็วรถมันซิ่ง

แต่ให้ดูเนี่ยบอกเลยว่าเป็นชุดแต่งรถที่มีแค่หนึ่งเดียวในสงขลาหรือว่าของโลกก็ได้
มหัศจรรย์มากเลยนะคะคุณต้องบันทึกเอาไว้แล้วแหละ
เป็นการตกแต่งรถตุ๊กสุดเก๋ครับของนายพิษฉิมแก้วเป็นชาวจังหวัดสงขลานะครับ
รถนี้บอกเลยว่าแตกต่างโดดเด่นกว่ารถตุ๊กทุกคันในเมืองหาดใหญ่
เนื่องจากทั้งภายในและก็ภายนอกโอ้ยเต็มไปด้วยของสะสมสารพัดรูปแบบอัดแน่นจัดเต็มเนี่ยอย่างเงี้ย

เกือบจะไม่เห็นคนขับอยู่แล้ว

กระจกหน้าก็เต็มไปด้วยของสะสมนะครับ
พิษเขาก็เล่าว่าถ้าถามว่าของสะสมมีกี่ชิ้น
ตอบไม่ได้เคยนับไหม ไม่ตอบไม่ได้ไม่เคยนับเยอะมันเยอะจริง

นับสิบสิบปีแล้วนะครับตั้งแต่ขับรถตุ๊กมาเนี่ย

เครื่องรางของขลังพระเครื่องมีเหรียญ
ก้อนหินสวยงามก็มี ของเล่นก็มีค่ะ
มีกระทั่งฝาเครื่องดื่มชูกำลังที่มีสีสันสวยงามก็นำมาประดับเอาไว้
นี่ไงมีรูปช้างมีเรือสุพรรณหงษ์

มีโอ้เยอะเยอะ เยอะเนี่ยเยอะเต็มไปหมดเลย เยอะแยะเต็มไปหมด

รถตุ๊กของแกนั้นมีคันเดียวในหาดใหญ่อย่างที่ผมบอกเลย
แล้วแกก็เชื่อว่ามีคันเดียวในโลกด้วย

แต่งแบบนี้ไม่น่าจะมีขายทั่วไปนะครับ

แล้วก็ที่น่าสนใจคือนักท่องเที่ยวเวลาเข้าไปเที่ยวที่หาดใหญ่เนี่ย

เห็นปั๊บนี่ต้องไปเซลฟงเซลฟี่ชับ

แล้วขึ้นใช้บริการรถลุงไหม?

นึกว่ายืนถ่ายข้างล่างแล้วก็เดินไปเอา
เขาบอกว่าได้รับการตอบรับดี

ไม่ใช่ล้อนั่นมันเป็นล้ออะไร

บอกว่าทำแล้วมันมีความสุข
ยิ่งคือคนอื่นเห็นเขาชอบเนี่ยนะ

คุณลุงก็บอกแบบนี้มันเป็นความสุขในชีวิตแล้ว
ขับรถไปในแต่ละวันทำมาหากิน
แล้วก็ได้ความสุขจากตรงนี้ไปด้วย

ใช่ความสุขของคุณลุงแกก็มี
สะสมเอาไว้คนอื่นมาเห็นก็มีความสุขไปด้วย

เดียของการสร้างอาชีพแล้วก็เป็นเอกลักษณ์แบบนี้